จากภูทับเบิกคราวนี้พาคุณผู้ชมลงไปดูที่ภูเก็ตกันบ้างครับ
ที่เกาะมะพร้าวพื้นที่แห่งนี้เองเนี่ยมีคนมาร้องเรียนกับหน่วยงานบอกว่า
มีนายทุนไปกว้านซื้อที่ดินนะครับของชาวบ้านซึ่งไม่มีเอกสารสิทธิ์
แล้วก็นำไปสร้างรีสอร์ทเพื่อขายต่อให้กับชาวต่างชาติครับ
พันตำรวจเอกบัญชาปั้นประดับรองผู้บังคับการปราบปรามการกระทำ
ความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหรือว่าปทศนะครับ
ส่วนที่กำลังเจ้าหน้าที่ป่าไม้ทหารมณฑลทหารบกที่ สี่สิบเอ็ด
ตำรวจภูทรจังหวัดภูเก็ตตำรวจท่องเที่ยวกำนันตำบลเกาะแก้ว
และผู้แทนจากองค์การบริหารส่วนตำบลเข้าตรวจสอบอาคารสิ่งปลูกสร้างภายในเกาะมะพร้าว
หมู่ที่ หก ตำบลเกาะแก้ว อำเภอเมืองภูเก็ตครับ
หลังได้รับการร้องเรียนว่ามีนายทุนกว้านซื้อที่ดิน
ซึ่งไม่มีเอกสารสิทธิ์จากชาวบ้าน
เพื่อนำไปสร้างรีสอร์ทแล้วก็ขายต่อให้กับชาวต่างชาติครับ
จากการตรวจสอบพบนายอาดัมชาวสวีเดนนะครับแสดงตัวเป็นผู้ดูแล
พร้อมกับนำเอกสารใบเสียภาษีบำรุงท้องที่มาแสดงต่อเจ้าพนักงาน
แต่ไม่มีหลักฐานเอกสารสิทธิ์ในการครอบครองที่ดินครับ
สำหรับพื้นที่โดยรอบนั้นก็มีการปลูกสร้างบ้านพักตามไหล่เขารวม สิบสี่ หลังนะครับ
บางหลังมีชาวต่างชาติเช่าอาศัยอยู่ระยะยาว
ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่นั้นตรวจสอบตามหลักเขตจำนวน สิบแปด หมุด
รวมเนื้อที่ประมาณ ยี่สิบ ไร่
ซึ่งการปักหมุดแสดงให้เห็นว่ามีการเตรียมยื่นขอเอกสารสิทธิ์
หากดำเนินการสำเร็จที่ดินบริเวณนี้จะมีราคาไร่
ละไม่ต่ำกว่า ห้า ล้านบาทนะครับ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่นั้นไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหากับนายอดัม
เพราะว่าเป็นเพียงแค่คนดูแลแต่จะดำเนินคดีกับผู้ครอบครอง
ที่มีชื่อปรากฏอยู่ในใบเสียภาษีบำรุงท้องที่
ในข้อหาบุกรุกพื้นที่ตามพระราชบัญญัติป่าไม้
และตามประมวลกฎหมายที่ดินมาตรา เก้า
รวมไปถึงพระราชบัญญัติควบคุมอาคาร
เนื่องจากการก่อสร้างไม่ได้ขออนุญาตจากองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะแก้วนะครับ